มีหลายอาชีพนะคะที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
คือต้องปิดกิจการทำงานไม่ได้ไม่มีรายได้
หนึ่งในนั้นก็คือกลุ่มหมอนวดแผนโบราณนวดเพื่อสุขภาพ
อันนี้เป็นกิจการลำดับต้นเลยที่เขาสั่งให้ปิด
เพราะว่ามันใกล้ชิดกันมากไงต้องนวดต้องโดนตัวกันต้องใกล้ชิดกัน
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
ตอนนี้ค่ะทางตัวแทนของกลุ่มหมอนวดแผนโบราณหมอนวดเพื่อสุขภาพ
แล้วก็ร้านนวดต่างทั่วประเทศเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขาได้รับผลกระทบตั้งแต่ต้น
แล้วก็ไม่เห็นมีมาตรการอะไรออกมาเพื่อเยียวยาพวกเขาเหล่านี้เลยค่ะ
นายพิทักษ์โยธาตัวแทนผู้ประกอบการสถานบริการเพื่อสุขภาพ
กว่า สามร้อยยี่สิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศ เข้ายื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีนะคะ
ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาลเพื่อร้องเรียนให้ภาครัฐมีมาตรการ
หรือให้ความมั่นใจกับผู้ประกอบการเพื่อสุขภาพในลักษณะแบบนี้
นวดเนี่ยอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงสาธารณสุข
มาตรฐานเดียวกันกับคลินิกเสริมความงาม
ซึ่งมาตรการเยียวยาที่ออกมาในเบื้องต้นพวกเขาไม่ได้รับการเยียวยาเลยค่ะ
แต่พวกเขาได้รับผลกระทบเพราะว่าเขาถูกสั่งปิด
ยังต้องแบกรับภาระค่าเช่าร้านค่าน้ำค่าไฟค่าพนักงาน
มีพนักงานนวดได้รับผลกระทบสามแสนกว่าคนนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งผู้ประกอบการเองได้ให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้น
ก็คือแจกถุงยางชีพเพื่อสามารถใช้ชีวิตอยู่กันได้แบบวันต่อวัน
แต่ผู้ประกอบการเขาบอกว่าเขาน้อยใจ
ร้านนวดถือเป็นมรดกโลกนะ
นวดเองก็ปฏิบัติตามรัฐบาลทุกอย่างเลย
ปฏิบัติตามให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
แต่ไม่ได้รับการเยียวยาอะไรเลย
ก็เลยอยากจะเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาหน่อยว่า
เริ่มผ่อนปรนได้บ้างหรือยังค่ะ ณวันนี้พวกเราร้านนวดร้านสปาและพนักงานนวดทั่วประเทศที่ได้รับความเดือด
อยู่ตอนนี้ ส่วนหนึ่งก็ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน
ส่วนหนึ่งก็ยังติดอยู่ณห้องพักในกรุงเทพซึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ได้รับความเดือดร้อนหมดยังไม่ได้รับการเหลียวแลการเยียวยา
พวกเราต้องช่วยกันเองนะฮะผมเองต้องหาถุงยางชีพ
หาเงินมาช่วยเหลือเงินสามร้อยบาทเนี่ย
สามารถใช้จ่ายได้ถึงสิบวันต่อคนพนักงานก็เดือดร้อน
เจ้าของร้านก็เดือดร้อนนะฮะตอนนี้ก็อยากฝากถึงผู้ใหญ่
หันมาเหลียวแลพวกเราบ้าง นี่นะคะก็เลยอยากจะเรียกร้องให้รัฐบาล
สร้างความเชื่อมั่นให้กับธุรกิจบริการเพื่อสุขภาพ
อาจจะมีการฝึกอบรมฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อเพื่อความปลอดภัย
หรือมีมาตรการอะไรเพื่อที่มันจะได้ชัดเจนมากกว่านี้ค่ะว่า
ร้านนวดร้านสปานวดแผนโบราณนวดไทยแบบนี้
เขาจะได้รับการเยียวยายังไงบ้างเพราะตอนนี้เดือดร้อนกันทั่วประเทศแล้ว
เพราะปิดไปตั้งแต่แบบมาตรการต้นต้นเลยอะ